เอาละครับพาท่านผู้ชมกลับมารับชมในคู่ที่สี่ของรายการกันต่อครับ

ธนฟ้าใสช้างไทยยิมครับมาจากจังหวัดกาญจนบุรีครับ
แต่ไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่เกาะภูเก็ต

นักชกจากสตูลซึ่งปัจจุบันเนี่ยมาฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเจริญชัยครับ
ซึ่งเป็นค่ายเบอร์หนึ่งจากจังหวัดสตูนเลยครับนี่ครับ
ชนะอยู่แล้วครับแล้วมาพลาดจูบหมัด ไอ้ช้างไทยยิมครับ นักชกจากกาญจนบุรีในมุมแดงครับกับทางด้านขุนศึกตอละงูนักชกจากจังหวัดสตูลครับ

แต่ฟ้าใสครับวันนี้มาแบบครบเครื่อง
นอกก็ได้ในก็ดีครับดูครับ
ไล่บี้นักชกรุ่นน้องแต่ไม่ยอมครับนักชกรุ่นน้อง
มีจังหวะงัดศอก
เล่นงานเข้าที่จุดบอดของฟ้าใสหลายต่อหลายทีเหมือนกันครับ
จังหวะตีซ้ายครับฟ้าใสพยายามจะหาจังหวะ
แต่จังหวะนี้ครับก้าวมาแทงด้วยขวาเข็นเข้ามาแล้วเสียบตามเข้าไปครับ
ขุนศึก อันนี้ครับฟ้าใสดักแทงครับเกี่ยวขวาเกี่ยวซ้ายแทงขวาครับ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

Judges scorecard for the winner. Red corner ฟ้าใสช้างไทยยิม.